สวัสดีครับสวัสดีคุณชนะค่ะสวัสดีครับคุณชิสา
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมชนะและคุณชิสานะครับ ค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีแล้วนะคะ
โคจรมาจนถึงช่วงท้ายสัปดาห์ จริง
แล้วก็ปลายเดือนแล้วคุณชนะ
พฤษภาคม งั้นเรามีนัดไม่อยากให้พลาดนะครับ
เพราะวันพรุ่งนี้แล้วนะเดี๋ยวทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ผมย้ำนะชุดใหญ่นะครับจะลงสนามแข่งขันเกมเฟรนลี่แมช
หรือว่าเป็นตาปฏิทินฟีฟ่าเดย์
เป็นเกมอุ่นเครื่องครับคุณผู้ชมครับเพื่อเตรียมความพร้อมนะฮะ
ในวันพรุ่งนี้อย่าลืมฮะเตรียมตัวกันให้พร้อม
ผมย้ำตรงนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมต้องติดตามให้ได้นะคะ
ทีมชาติไทยชุดใหญ่ แข่งขันเป็นโปรแกรมอุ่นเครื่อง

เตรียมความพร้อมกันก่อนที่จะลุยศึกใหญ่เอเชียนคลับ สองพัน
รอบคัดเลือกที่อุสเบกิสถานในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
แรกนะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้
พรุ่งนี้นั่นแหละไทยเจอกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานนะครับ
เริ่มถ่ายทอดสดในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
สดนะครับจากสนามกีฬากลางจังหวัดศรีสะเกดครับ
ส่วนแมทที่สองนะคะวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมค่ะ
ทีมชาติไทยพบทีมชาติบาเรนนะคะ
ถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
บอกแบบนี้แล้วกันนะครับติดตามการถ่ายทอดสดบอลทีมชาติไทยกันได้นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และชมสดผ่านออนไลน์ได้ที่
ใครเป็นคอบอลนี่เตรียมเลยเตรียมเสียงให้ดี

วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามมานั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
นี่ครับที่จังหวัดเลยมีพระสงฆ์รูปหนึ่งครับ
เดินเข้าไปในโรงเรียนแล้วมีอาการคลุ้มคลั่งจนตำรวจต้องมาระงับเหตุ
แค่เสียงแตรก็ฉุนได้รถมอเตอร์ไซค์ถูกรถยนต์บีบแตรเตือน
แป๊บเดียวหัวร้อนขี่รถมาปาดหน้าพร้อมทุบรถยนต์
สาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวรู้กัน
นาทีชีวิตครับคุณยายท่านหนึ่งเกิดอาการอาหารติดคอ
ลูกร้องขอความช่วยเหลือเอ้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว

เอาล่ะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ผมรู้ช่วงนี้ผู้สูงวัยหลายคนแหมทำเป็นแบบว่าไม่ค่อยได้เล่นมือถือ
จริงหลายคนติดมือถือยิ่งกว่าวัยรุ่นนี้
สวัสดีกันทุกวันเช้าสายบ่ายเย็น
งั้นขอละกันส่งข้อความไลน์มาหาเราบ้างสิ
ทักทายกันก็ดีรวมไปถึงประเด็นข่าวต่างนะ
อย่างที่จังหวัดเลยครับคุณผู้ชมมีพระสงฆ์รูปหนึ่งครับ

คุยไม่รู้เรื่องตำรวจต้องมานิมนต์ไปโรงพักแล้วครับ

แปลกดีเว้ย เพื่อนป่วยหรือยังไงอันนี้เราอยากรู้เหมือนกัน ก็พยายามคุยดีๆแล้วนะเนี่ยแต่สุดท้ายต้องหิ้วปีกมาไว้ตรงนี้เลย

เป็นเหตุการณ์ระหว่างที่ตำรวจสภเมืองเลย

แหละเข้าไปตรวจสอบพระสงฆ์รูปหนึ่ง
หลังจากที่มีชาวบ้านเขาแจ้งมาว่าพระรูปนี้
อาการคล้ายนะบอกไว้ก่อนว่าคล้ายนะ
คล้ายคนเมายา ลักษณะคุ้มคลั่งคุยไม่รู้เรื่อง
แล้วที่สำคัญเดินเข้าไปในโรงเรียนวัดศรีบุญเรือง
ปริยติศึกษาบ้านติ้วตำบลกุดป่องอำเภอเมืองเลย ค่ะ
เดี๋ยวคนในนั้นเขาจะได้รับอันตรายหรือเปล่าไง
ก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจเขาได้มีการพยายามแล้วนะ
พูดคุยด้วยแต่พระสงฆ์รูปนี้ไม่ยินยอมดี
เอาล่ะก็ต้องใช้กำลังกันหน่อยแต่ใช้กำลังนิดเดียว
หิ้วแขนไปอย่างนี้ อ้าวแล้วเมื่อตรวจค้นภายในย่าม ค่ะ
ไปดูซิว่ามีอะไรในนั้นเนี่ยไม่พบใบสุทธิว่าบวชที่ไหน
และไม่ทราบชื่อรวมไปถึงที่อยู่ อืม
เอางี้ละกันคุณตำรวจตัดสินใจนิมนต์เลย
ไปลาศิกขาให้เรียบร้อย อ่าแล้วไปไหนอะ
แล้วอันเชิญไปที่โรงพยาบาลจิตเวชราชนครินทร์
ไปปรึกษาหมอก่อนว่าเอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่ามีอาการทางสมองหรือไม่
แล้วชาวบ้านแถวนั้นเขารู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระรูปนี้ไหมคะ
รู้ครับชาวบ้านเล่าว่าก่อนที่พระรูปดังกล่าวจะมาที่วัด
ได้เดินเข้ามาที่บ้านหลังหนึ่งไอ้เนี่ยสำคัญ
เดินไปที่บ้านหลังนั้นเนี่ยบ้านหลังนั้นมีเด็กอยู่ในบ้าน
เจ้าของบ้านต้องไล่ออกไปเพราะกลัวว่าจะเป็นอันตราย
แล้วจากนั้นพระรูปนี้ก็หนีไปในโรงเรียนอย่างที่ผมบอก
คนแถวนั้นชาวบ้านแถวนั้นก็เลยแจ้งตำรวจ
มาจับไปทีเถอะคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
ก็ต้องสืบสาวราวเรื่องกันแหละตกลงเป็นใครมาจากไหน
บวชจริงหรือเปล่าด้วยนะคะ นั่นแหละสำคัญ
เออดูกันช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตาแบบนี้แหละค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าสู่กันฟังเพราะเป็นเรื่องราวบนท้องถนน
มอเตอร์ไซคันหนึ่งค่ะได้ยินเสียงรถยนต์บีบแตรเป็นใส่
โอ้โหมันดูเหมือนกับว่ามีการปลุกอารมณ์ยังไงอย่างนั้น

ทนไม่ได้ค่ะปาดหน้ารถไปแล้วก็ไปถามว่าบีบแตรทำไม
แล้วต่อให้ถ่ายคลิปนะยังไงก็ช่วยไม่ได้หรอกค่ะ
ไป

เฮ้ยมึงเลยไม่เหรอ

อะไร อะไร อะไร แต่ตัว

ดูเลยค่ะคุณผู้ชมให้ภาพเล่าเรื่อง
แล้วตรงนี้เขาคงจะบีบแต่เพื่อบอกเตือนว่า

คุณชิสาเรามีแต่ภาพอย่างเดียวเราไม่ได้มีเสียงนะ ในตอน่ ที่เหมือนกับว่าเขาบอกว่าบีบแต่แต่บีบ ครั้งเดียวเนี่ยมันบีบแรงบีบเบาอะไรยังไงแค่ไหนใช เออ
เราไม่รู้แต่รถยนต์น่ะมันไม่ได้มีการบังคับเสียงได้เหมือนเปิดโวลุ่มไง ก็กดทีมันก็ดังแป๊นขึ้นมาเลยอะ ก็จริงนะ
เอาล่ะยังไงต่อล่ะทีนี้ ยังไงก็เป็นเรื่องสิคะคุณคะโดยเจ้าของคลิปนี้ก็คือคุณกฎชพรอุดยานะหรือคุณโบเนี่ยก็ได้ถ่ายคลิปแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้พวกเราได้ฟังกันนะคะว่ามีมอเตอร์ไซคันนี้แหละ ขับมาเหมือนจะเปลี่ยนเลนน่ะแต่ก็ ไม่เปลี่ยนสักทีแล้วก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วย อืม อืม
แฟนนุ่มของเธอที่ขับรถเนี่ยก็เลยบีบแตร่เตือน ก็เตือนในฐานะคนขี่รถ ย้ำว่าบีบแต่เตือนเฉย
ญ่นั่นแหละค่ะคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เลยอาจจะไม่พอใจที่โดนบีบแต่ใส่แบบนี้ค่ะก็เลยมีเรื่องมีราวลงมาเลยค่ะลงมาทุบรถอย่างนี้เลยคุณช
แต่ทุบรถกับไอ้ประเด็นเรื่องบีบแต่ต้องแยกกันแล้ว
เขาไปทำให้ทรัพย์สินเสียหายแล้วนะ
นี่ไงนี่ไงเป็นปัญหาแล้วอะค่ะ
จากนั้นนะครับผู้ก่อเหตุก็เดินลงมาอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ
ชี้นิ้วแล้วก็พูดจาโวยวายแบบนี้
คนที่เขาอยู่ในรถเอาก็ต้องบอกไว้ก่อน

เอาเหตุผลง่ายนิดเดียวไม่อยากมีเรื่อง

เออแล้วเขาก็พูดบอกว่าถ้าคุณแน่จริงคุณก็ลงมาสิ
ถ่ายคลิปลงโซเชียลไม่ได้ช่วยอะไร

ทางเจ้าของโพสต์ก็เลยไปแจ้งความที่สอนอตลาดพลูนะคะ
เพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้ชายที่ก่อเหตุนี่แหละ
ก็คงต้องรอคุณตำรวจเรียกมาสอบปากคำ
สอบถามข้อเท็จจริงว่าใครผิดใครถูกใครไปยังไงมายังไง
แต่ว่าที่แน่คือทำลายทรัพย์สินผู้เสียหาย
ก็คือทำลายรถคันนี้ก็อาจจะผิดแล้วแหละตรงนี้นะคะ

บางทีไอ้เราขับอยู่ดีนะถูกบีบแต่มันก็ตกใจแหละ
แต่จะโมโหกันไปมันก็เรียกว่าทำให้เกิดเรื่องซะแบบ
คุณชิสาพูดถูกก็ไม่ได้บอกว่าฝ่ายไหนผิดหรือฝ่ายไหนถูก
แต่เราก็ไม่สนับสนุนเรื่องการใช้ความรุนแรง

เพราะว่าถ้าเกิดใจร้อนขึ้นมาอุบัติเหตุก็อาจจะมาเหมือนกัน
จริงครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ฝากเตือนภัยกันทานอาหารนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
มีคุณยายท่านหนึ่งกำลังทานอาหารแล้วติดคอนาทีชีวิตจริง

ไม่ใช่เรื่องเล่นเล่นนะคุณชิสา ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่ฮะเหตุการณ์นี้นะครับ

ขณะที่กำลังรับประทานอาหารในร้านก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ

ผู้หญิงสวมเสื้อสีม่วงในขณะนั้นเนี่ย
ก็พาครอบครัวมารับประทานอาหารที่นั่งอยู่โต๊ะข้าง

ก็ต้องรีบบอกลูกเลยนะบอกลูกเดี๋ยวหมาม้ามานะลูก
ต้องไปช่วยก่อน ไปช่วยคุณยายท่านนี้ครับ ค่ะ
นี่ค่ะวิธีการนี่นะคะก็คือ
จะต้องไปยืนด้านหลังของผู้ป่วยค่ะ
แล้วก็เอามือสอดเข้าไปใต้วงแขน
จากนั้นก็กุมมือตัวเองให้แน่นให้มันประสานกันแน่น
แล้วก็กระทุ้งตัวเข้าหาผู้ป่วยเป็นแนวเฉียง
เราอาจจะสังเกตเห็นไม่ชัดแต่ก็ยังพอดูออกด้วยนะคะคุณผู้ชม
คือกระทุ้งไปเรื่อยจนสิ่งที่มันอุดตันอยู่ที่คอคุณยายเนี่ยหลุดออกมา
นี่ในจังหวะที่หลุดออกมาแล้วหลุดออกมาแล้ว
เนี่ยเป็นขนมปังชิ้นใหญ่นะคุณผู้ชม
สุดท้ายคุณยายปลอดภัยค่ะ

ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเรียกได้ว่าเป็นนาทีสำคัญจริง
แล้วผู้เชี่ยวชาญหนูเคยแนะนำไว้แล้วว่าไอ้วิธีการแบบนี้เนี่ย
ต้องรีบทำโดยด่วนมันจะมีช่วงเวลาที่เขาเรียกว่านาทีทอง
ถ้าปล่อยนานไว้กว่านั้นนะครับ เฮ้ยหมดลมหายใจได้เลยนะ
ถูกค่ะขาดออกซิเจนเลยนะคะนี่ถือว่าโชค

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของการปฐมพยาบาลหรือช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเบื้องต้น
ไม่ว่าจะเป็นตกน้ำเป็นไฟไหม้เป็นหายใจไม่ออกหรืออาการแบบนี้
ฉันว่าต้องฝึกฝนนะจริงคือบางทีเราอ่านแหละเราเรียนแหละ
แต่ภาคปฏิบัติพอถึงหน้างานจริงมันไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ

ใช่ค่ะมีโอกาสก็ไปลองฝึกฝนเอาไว้ดูเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องนี้เหมือนกันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นกับคุณยายอายุแปดสิบสามปี
ไปไหว้สารพระภูมิหน้าบ้านอยู่ดีคุณชนะ
ก็ปกติอยากจะขอพรแต่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาที่ทำให้คุณยายเนี่ยเจ็บตัวเลยค่ะ
เจ็บแต่หัวเนี่ย

ขึ้นเอาของไปไหว้เหรอครับหรือว่าไงครับ
เอาไหว้แต่เช้าไม่เช้าเท่าไหร่

นี่ค่ะเหตุการณ์ที่ว่าก็คือสารพระภูมิล้มทับคุณยายจนหัวแตกเลือดอาบเลยค่ะ

ใช่ค่ะยังถือว่าคุณยายเนี่ยยังเคราะห์ดีที่ยังมีสติพูดคุยได้

เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านเลขที่หนึ่งสามสี่หมู่สิบเอ็ดตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ
คุณยายผู้บาดเจ็บนี่คือคุณยายทองปิ่นผาสวัยอายุแปดสิบสามปีแล้วนะ
เนี่ยคุณยายก็ยังพอตั้งสติเล่าเรื่องราวให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ฟัง

แล้วก็บอกว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าคุณคุณยายเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจแหละนะคะที่จะไปไหว้จะไปเก็บพวงมาลัยต่างๆเพื่อที่จะเอาของมาถวาย

คือกู้ภัยเขาจะเข้าไปช่วยแต่ประตูมันล็อก
คุณยายบอกว่าโอ๊ยเข้ามาไม่ได้คือกุญแจมันล็อกไว้อยู่
ต้องปีนข้ามไปแล้วคุณยายแกก็ไม่ไหวจะลุกขึ้นมาเปิดให้
โอ้โหเนี่ยค่ะต้องสู้กันมากขนาดนี้เลยนะคะ

คุณยายทองปิ่นยังเล่าอีกนะครับว่าแกเนี่ยนำของเส้นไหว้ไปวางไว้ที่สารพระภูมิแล้วในตอนนั้นเนี่ย

พอลูกสาวคุณยายทองปิ่นทราบเรื่องเนี่ย
ก็รีบเดินทางกลับมาที่บ้านด้วยความเป็นห่วงคุณแม่

เนี่ยตกอกตกใจร้องห่มร้องไห้แบบนี้เลยค่ะ
อารมณ์ว่ากึ่งช็อกเลยนะคุณชิสา

ตอนนั้นเหมือนแบบเนี่ยเสียใจพูดอะไรไม่ถูกแล้วเนี่ย

คุ้มคลั่งอะเพราะอะไรทำไมเธอถึงรู้สึกขนาดนี้

เพิ่งจะช่วยคุณแม่ยกของมาไหว้ที่ศาล

อีกสักครู่เดียวไม่นานก็ได้รับแจ้งมาว่า

โอ้โหตกใจสิคุณนั่นไงไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับแม่
เพราะเมื่อกี้เนี่ยยังแยกกับแม่มาไม่นานเลย

ไม่อย่างนั้นเนี่ยแม่อาจจะเจ็บหนักกว่านี้

ถ้าไม่แข็งแรงนะคะก็ซ่อมแซมซะ

ได้ยินไหมดังปั้งปั้งอะ เสียงดังมากค่ะ

ปืนครับโอ้โหนี่ผู้ก่อเหตุกำลังงัดเลยนะพอได้ยินเสียงปืนเท่านั้นแหละ

ไม่อยู่หรอกครับวิ่งหนีฮะ
เนี่ยฮะรีบขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็หนีแบบไม่คิดชีวิตเลย
เหตุมันเกิดที่ร้านขายของชำที่เปิดให้บริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
ภายในชุมชนบ้านลุ่มดงกระเบาเขตเทศบาลเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
คนร้ายเนี่ยมากันสองคนกับมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
คนหนึ่งงัดตู้หยอดเหรียญ
ส่วนอีกคนนึงนั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ดูต้นทาง
ก็ใช้เวลางัดอยู่สักพักนะประมาณสักสิบนาทีครับ
ก็ถือว่าไม่นานนะแต่ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยรู้ตัวซะก่อนค่ะ
ก็เลยคว้าปืนมายิงขึ้นฟ้าสองนัด
เป็นการเตือนเป็นการไล่หัวขโมยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมท้ายที่สุดขโมยก็หนีไปนะครับ
ทีมข่าวไปพูดคุยกับนางสาวบุษยมาสมานทรัพย์เจ้าของร้าน

เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่ามันเกิดขึ้นช่วงตีสองอะ
กลางดึกของคืนยี่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยนะคะ
ได้ยินเสียงคนร้ายงัดตู้หยอดเหรียญ

พ่อเนี่ยก็กลัวว่าคนร้ายจะมีอาวุธมา
เลยตัดสินใจเอาล่ะเราก็ต้องพกอาวุธมาก่อนล่ะ
เลยยิงปืนขึ้นฟ้านะ ไม่ได้มีเจตนาจะเอาชีวิตนะอืม
แค่จะเตือนแค่จะขู่ให้กลัว

สุดท้ายคุณพ่อนำคลิปนี้นะคะไปโพสต์

นะเผื่อว่ากลัวมันเอ่อขโมยมันจะกลัวบ้าง

คุณบุษยมานะบอกว่าอย่าล้อเล่นกับลูกปืน

คราวนี้จับไม่ได้ไม่เป็นไร

ในจังหวัดกาญจนบุรีเขาบอกช่วงนี้คนร้ายชุกชุม
เอางี้ละกันไอ้เตือนอะไรผมก็แล้วแต่ละกันนะเนาะ
แต่อย่างแรกเลยนำภาพนี้ไปให้คุณตำรวจดีกว่า

ไปแจ้งความกันเอาไว้คุณตำรวจก็จะได้เป็นอีกหนึ่งแรง
การช่วยจับคนร้ายจะได้ไม่ไปก่อเหตุที่อื่นอีก
เออนะคะรับโทษกันไปตามระเบียบนะ
คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวของพ่อค้าลอตเตอรี่

อุปกรณ์ทำมาหากินหายก็ต้องเครียดถูกไหม

แต่ปรากฏว่าเขาไปเจอคนนึงเหมือนกับว่าจะเก็บได้

โหก็เลยทำร้ายร่างกายสุดท้ายจ่ายเงินทำขวัญไปทดแทนค่ะ
คุณผู้ชมดูเรื่องราวต่อไปนี้

เป็นเรื่องราวของพ่อค้าขายลอตเตอรี่

กล้องวงจรปิดจะแสดงให้เห็นชัดเลยนะ
นี่คนหนึ่งเนี่ยเจ้าของลอตเตอรี่ซัดกันนัว
ส่วนอีกคนเนี่ยคนเก็บได้โดนซ้ายขวาซ้ายโอ้มีเข่าเข้าไปด้วย
นี่คือถ้าไม่บอกเรื่องราวว่าเป็นเรื่องของการเก็บลอตเตอรี่ได้เนี่ย

เอาอย่างนี้ละกันคุณผู้ชมคือมันก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะคะ
อยู่กับใกล้ใกล้อบตขีดขิน คนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกต่อย
เขาชื่อนายสมหมายปิ่นสวยอายุสี่สิบหกปีค่ะ

เขาบอกว่ามีแผลแตกที่บริเวณจมูกและเหนือคิ้ว
ตัวเขาเขาเล่าว่าอย่างนี้นะกำลังขับขี่รถจักรยานกลับบ้านกำลังปั่นจักรยานกลับบ้าน
เพื่อไปเอาลอตเตอรี่ที่เก็บได้ไปคืน
ทีนี้พอไปเจอเจ้าของลอตเตอรี่ก็มีการชกต่อยกัน
เขาบอกนะตัวเขาพูดเองนะนายสมหมายคนนี้บอกว่า
ยังไม่ทันพูดอะไรเลย นายสมหมายบอกว่าก็ตั้งใจจะไปคืนแหละ
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเนี่ยมีเรื่องชกต่อยกัน
สุดท้ายนะ คนที่ต่อยเขา ยกมือไหว้ขอโทษ
แล้วก็มอบเงินให้เขาเป็นเงินหนึ่งพันบาท
เขาบอกว่าเหมือนกับเข้าใจผิดกันอะไรอย่างนี้
ส่วนคนที่มอบเงินหนึ่งพันบาทนี่ก็คือพ่อค้าลอตเตอรี่นี่แหละ
คือนายรัชนีกรเฉลิมวัดอายุสามสิบหกปี
เขาบอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยนะทำลอตเตอรี่ตกหาย
นี้รับมาสี่ร้อยบาทขายทางออนไลน์

เยอะอยู่นะสี่ร้อยใบเยอะไงแล้วคือมีลูกค้าซื้อหมดแล้ว
ถ้าหากมันหายไปแล้วถูกรางวัลขึ้นมา

คราวนี้ก็เลยไปแจ้งความแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กตามหานะฮะ
จนกระทั่งไปดูกล้องวงจรปิด
ก็เจอว่านายสมหมายนี่แหละเก็บได้เป็นคนแรก

อ้างว่าเจอแต่กระเป๋าแล้วก็ท่าทางเหมือนนักเลง
อันนี้คือทางพ่อค้าลอตเตอรี่เขาบอกนะ
แล้วเขาเล่ารายละเอียดยังไงอีกบ้างฟังเสียงเขาเลยค่ะ
รับแค่ว่าเจอแต่กระเป๋าของไม่มีข้างใน
พูดแบบนี้พูดได้ไงทั้งที่คุณเก็บไป
ผมก็โมโห ผมก็ถามว่าแล้วพี่จะเอายังไงพี่พูดอย่างเงี้ย

พอลูกนักเลงผมก็ยอมรับผมต่อยก่อน
ผมต่อยเขาก็ต่อยผมก็ต่างคนต่างต่อยนั่นแหละ

ผมโมโหผมก็เจ็บพี่ก็เจ็บแล้วผมก็ฟักตังค์ให้เขาพันหนึ่ง
ผมก็เจ็บพี่ก็เจ็บควักตังค์ให้พันหนึ่ง

เอานะก็ยังไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกแต่ประการใดนะ
แต่เรื่องของเรื่องคงเป็นการเข้าใจผิดจริง
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่เอาเรื่องกัน

ส่วนคนที่เก็บลอตเตอรี่ไปเขาบอกว่าเอาล่ะถือว่าเข้าใจผิด

เจ็บนิดหน่อยก็เอามาถือว่าฟาดเคราะห์
แต่เขาก็บอกว่าเขาตั้งใจจะเอาไปคืนอยู่แล้ว
เอาเป็นว่าสุดท้ายก็คืนกันเรียบร้อยแล้ว
หน่อยก็เป็นบทเรียนกันไปเรื่องของอารมณ์เนี่ยนะคะ
เรื่องของอุบัติเหตุฝากเตือนกันหน่อยนะครับ
เอางี้ละกันคุณผู้ชมเชื่อผมฟังผมนะ
เป็นไปได้นะถ้าเจอทางแยกเมื่อไหร่

โอกาสเกิดอุบัติเหตุจะเป็นแบบนี้ครับ

ก็ยังไม่ได้บอกเหมือนกันว่าใครผิดใครถูกนะ
แต่ในช่วงนั้นผมว่าการจราจรมันก็ค่อนข้างจะหนาแน่นนะนะ
เชื่อเถอะต่างคนต่างก็อยากจะรีบไปคุณชิสา
แต่อย่างนี้ถ้ารีบแล้วเนี่ย

เพราะทางแยกแบบนี้ผมไม่แน่ใจมันมีสัญญาณไฟไหม
แต่เท่าที่ดูแล้วก็เดาเอานะอาจจะไม่มีสัญญาณไฟ
เพราะฉะนั้นมันต้องให้จังหวะซึ่งกันและกัน
เนี่ยฮะรถเก่งเขาหยุดแล้วนี่
แล้วยังไงรถมอเตอร์ไซค์ผมเข้าใจมองไม่เห็น
ก็อาจจะพยายามขับตรงไปต่อก็ไปเจอกับรถอีกคัน

เป็นจุดที่อับสายตา บังไม่ให้มองเห็น
นั่นไงล่ะครับสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ต้องสังเกตแล้วกันว่าทำไมรถคันนี้หยุดชะลอหน่อยไหมละกัน
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่คุณชนะบอกตั้งแต่แรกคือถ้าเจอแยกชะลอหน่อย
ศูนย์ควบคุมความปลอดภัยเทศบาลเมืองจันทบุรีครับ
ค่ะพักเรื่องเครียดหนักนะคะไปตามกับ
ไปตามเรื่องราวดีกับน้องชายเราน้องจูด้ง
อ่าวันนี้นะเขาพาเราไปตามติดชีวิตชาวสวนตาลเนี่ย

บอกเลยว่างานนี้มีปีนขึ้นต้นตานด้วย

สบัดทั่วไทย
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณชิสา

วันนี้สะบัดทั่วไทยไปกับจูด้ง
จะพาไปบุกสวนตาลเมืองเพชร
ไปตามติดชีวิตชาวสวนตาลตะโนดกันครับ
แล้วไปดูสิว่าการปีนต้นตาล
มันจะยากหรือง่ายและหวาดเสียวขนาดไหน

คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับพี่อำนาจแล้วนะครับ
เจ้าของสวนตาลลุงถนอมแล้วนะครับ ครับ
ต้นตาลเนี่ยลูกเขาเนี่ยเราจะดูได้ยังไง
ว่าเอ๊ะลูกไหนเก็บได้เก็บไม่ได้ครับ
เราจะดูจากลักษณะที่หมวกของลูก
พอมันยืดออกมานะครับมันก็จะมีขอบขาวๆแบบนี้
แต่ถ้ามันยืดจนสุดไม่มีขอบเลยก็อย่าไปตัด
น้ำตาลสดเนี่ยเขาก็จะตัดจาก ตัวอะไรครับ
น้ำตาลสดเขาตัดจากช่อดอกที่เขาเรียกงวงตาล
ตัวท่อนไม้อันนี้ครับต้นไผ่นี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
มันเป็นบันไดสำหรับขึ้นเขาเรียกไม้พระองค์
คุณผู้ชมครับไหนเราก็บุกมาทั้งทีแล้ว
แหมอยากที่จะขึ้นไปข้างบนแล้วสิ

พอผมบอกพี่อำนาจว่าอยากลองปีนต้นตานดูบ้าง
พี่อำนาจก็รีบย้ายไม้พระองค์มาให้
พี่เขาเลือกต้นที่ดูปีนง่ายให้เลยนะครับ

จะง่ายจริงหรือไม่ไปลองกันเลยครับ

เขาก็จะใช้เชือกอันนี้นะครับ

แต่อันนี้เอาไว้สำหรับมัดไม้พระองค์ติดกับต้นตาล
เพื่อเวลาเราขึ้นมันจะไม่ได้หงายหลังลงมา
คุณผู้ชมนี่แค่มัดป่องแรก
ผมก็ว่าเสียวมากแล้วนะครับ

มาคุณผู้ชมเดี๋ยวลองสักตั้งแล้วกัน

คุณผู้ชมครับผมคงขึ้นได้แค่นี้นะครับ

แค่อยู่ตรงนี้ขาก็เริ่มสั่นแล้วนะครับ
ผมขออนุญาตลงไล่พี่อำนาจขึ้นต่อแล้วกันนะครับ
โอ้ได้แล้วคุณผู้ชม
เอาล่ะหลังจากที่เก็บลูกตาลงมาแล้ว
เรามาดูลูกตาลกันสักหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมอ่าครับผม

จะสังเกตว่าลูกมันยืดออก

แต่ลูกปลายเหลือนิดเดียว
อาจจะทำท่าแข่งไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ลูก
ชึบ ครับออกมาแล้วโอ้อ่า
และนี่คือการกินเทคนิคแบบพื้นบ้าน

หลัง

นอกจากลูกตาลสดแล้ว
อีกหนึ่งทีเด็ดของสวนตาลุงถนอม
นั่นก็คือน้ำตาลสดครับ

เราก็เก็บน้ำตาลสดเข้ามาเทใส่กระทะ

อันนี้มันเป็นการกรองครั้งสุดท้าย
เผื่อมีเศษเล็กเศษน้อยตกลงไป

กินแบบสดๆครับคุณผู้ชมครับครับเออ

รสชาติพอทานได้ไหม อ่า ครับผมหวาน หอมกลมกล่อมแล้วก็กลิ่นนี่เตะ จมูกมากเลยนะครับ
วันนี้จุใจแล้วก็แน่นท้องด้วยนะครับ
ได้ลองอะไรใหม่ทั้งการปีนต้นตาล
กินลูกตาลสดและน้ำตาลสดจากเตา
แต่เรื่องของตาลตะโนดเมืองเพชรยังไม่จบนะครับ
มาสวนตาแล้วจะขาดน้ำตาลตะโนด
กับขนมตาลไปได้ยังไง
ตอนหน้ามาติดตามกันต่อครับ
กับสบัดทั่วไทย
ว้าว คอแห้ง

ชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
ในเบรกนี้นะครับฝากเตือนในฐานะมนุษย์เงินเดือนด้วยกัน

โอ้โหนั่งทำงานบางทีมันเมื่อยไง

เอ็นตัวซ้ายขวาซ้ายขวาดู balance ให้ดีนะไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ครับ

เนี่ยอาจจะบอกไว้ก่อนนะคุณพี่ผู้หญิงคนนี้
เอางี้ล้มลงไปเนี่ยแหมก็เพื่อนแบบมีขำ

เพราะไอ้เก้าอี้แบบนี้เอามันเอ็นมันสบาย
แต่มันมีล้อ ใช่ balance ไม่ได้แล้วก็ล้มขมำแบบนี้ครับ เออมันก็เลื่อนได้ไง
โอ้โหดีที่หัวไม่ฟาดพื้นหน้าไม่ไปฟาดโต๊ะนะคะ
คุณพี่ครับผมเอาภาพมาออกแบบนี้ผมจะบอกให้ว่าผมก็เป็นคนหนึ่ง
ที่เคยล้มเสียหลักแบบพี่
ไม่ใช่แค่นั่งเสียหลักคุณชนะเดินเข้าบ้านประตูยังตีคิ้วเลยค่ะ
คุณชี้ อาการน่าเป็นห่วงกว่าพี่อีกค่ะ
พูดถึงแล้วคันคิ้วเลย
จริงนะเคยผมน่ะเคยเปิดประตูตีแสกหน้าตัวเองจนคิ้วแตกมาแล้ว
ไม่มีใครทำเขาด้วยนะคะเอาล่ะวันนี้เราจะให้คุณผู้ชมดูภาพปิดท้ายน่ารักนะคะ
เป็นลีลาการเต้นของเด็กชั้นประถมแต่จัดเต็มสุดเลยค่ะ
รายการต่อไปนะครับข่าวเย็นไทยรัฐเราหมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อน
สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ